สาวใหญ่เมาไม่ได้สติทิ้งรถจักรยาน
แล้วก็นอนกลางถนนเลยชาวบ้านเห็นกลัว
กลัวเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุรถมาทับเข้านะฮะ
ก็เลยพาไปนอนข้างทางก่อน
แล้วก็ให้ตำรวจเข้ามาเคลียร์ให้หน่อยดูสิคุณ

กลางวันแสกไม่ใช่กลางคืนนะ ก็ยังดีที่กลางวันเนอะ อย่างน้อยรถก็เห็นน่ะ
ก็เห็นแต่ว่ากลางถนนมันก็อันตรายอยู่ดี ใช่นะครับเนี่ยนะฮะนอนคว่ำบ้างหงายบ้างนะครับ
สภาพสาวใหญ่ที่เมาไม้ไม่ได้สติทิ้งรถจักรยานยนต์และนอนฟุบอยู่กลางถนนเฉลิมพระเกียรติละหารทราย
ตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะครับ

แต่ว่าลุกไม่ขึ้นลุกไม่ไหวไงคุณ
สุดท้ายชาวบ้านสี่คนต้องช่วยกัน
พาช่วยกันหามมาไว้บริมถนน
เพราะว่ากลัวถ้านอนกลางถนนแบบนี้
เดี๋ยวจะถูกรถชนรถทับซะก่อนนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจรับแจ้งความก็เข้าตรวจสอบ
แต่ก็สอบถามพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้

ตำรวจก็เลยต้องถามจากชาวบ้านว่า
ใครรู้จักไหมว่าบ้านช่องของผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหน
จนทราบที่อยู่ของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ก็ต้องพากันนำตัวขึ้นรถส่งกลับบ้าน

เห็นผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแถวนี้เป็นประจำ
ขออภัยขี่รถจักรยานผ่านแถวนี้เป็นประจำ
แถมยังเคยเมาหลับกลางถนนแบบนี้มาแล้ว
มาครั้งนี้ก็หลับเหมือนเดิม
คิดว่าถนนเป็นที่นอนหรืออย่างไรนะฮะ

หากเป็นกลางคืนรถราเขาขับไปขับมาเขามองไม่เห็น
เดี๋ยวก็ทับร่างเขาให้เสียชีวิตและจะทำยังไงกันนะครับ
ตำรวจก็พาขึ้นรถไปส่งบ้านนะ
ถึงบ้านแล้วไม่รู้ว่าจะรู้หรือยังว่าถึงบ้านแล้ว